ท่านผู้ชมครับเราตามเหตุการณ์นี้ให้นะครับ
มีคลิปคลิปหนึ่งที่เพจ
เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่สิบสี่กันยายนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพนะฮะเป็นช่วงเวลาที่
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ย
เป็นคนไข้ประสบอุบัติเหตุนะฮะ
ลักษณะก็คือถูกมัดตัวไว้นะ
แต่ว่าเขาดิ้นไปมานะครับ
ตอนที่นอนอยู่บนเตียงนะฮะพนักงานเวรเปรย์ที่สวมเสื้อขาว
ที่อยู่คนตรงเนี้ยก็กด
กดแรง แต่ทีนี้ญาติญาติเขาบอกเขาเห็น

สอน มีทุบ มีตี มีอะไรอย่างเนี้ยนะครับบางจังหวะคนไข้เขางอเข่าขึ้นมาก็ถูก นี่ไงคะจังหวะนี้ กดดึง มีทุบด้วยอะไรด้วย
ให้เขาเย็ดตรงอะไรแบบเนี้ยแต่นี่ค่ะนี่ค่ะจังหวะนี้มีตี
เนี่ยฮะ ก็เลยเอ๊ะ เนี่ยตกลงแล้วหลักวิธีการมันเป็นยังไง
ถ้าเกิดว่าคนไข้ขัดขืนไม่นิ่งอะไรจริงแม้จะมัดเท้าอะไรไว้แล้วเนี่ย
มัดมือไว้แล้วเนี่ย เราต้องทำยังไง
นั่นน่ะสิมันมันควรจะมีวิธีการอย่างอื่นไหม
เอาละมันก็ต้องนิ่ง ใช่ไหมแต่ว่าต้องทำแบบนี้หรือเปล่า ค่ะ
แล้วการแชร์คลิปนี้ไว้ก็เขียนข้อความบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์
คนไข้รายนี้ประสบอุบัติเหตุเลือดคั่งในสมอง
พนักงานเวรเปรย์ก็เลยใช้มือตบใช้ศอกกระทุ้ง
แล้วก็ทำหลายสิ่งหลายอย่างตามภาพที่เห็น
ญาติจึงอยากให้ทางโรงพยาบาลออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เกิดขึ้นในโรงพยาบาลหล่มศักดิ์นะฮะ
ที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาครับ
วันนี้นายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์
ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ย
คนไข้เป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
ขี่รถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
แพทย์ให้ยาระงับอาการปวดแล้ว
แล้วก็มัดติดเตียงเอาไว้แต่คนไข้ดิ้นจนเชือกขาด
พนักงานเวรเปรย์ จึงต้องทำให้คนไข้ อยู่ในอาการสงบ
ซึ่งจริงๆต้องเป็นเจ้าที่ทางการแพทย์ที่ทำแต่

อย่างน้อยก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วนะครับ
อาจจะให้เกิดความนุ่มนวล
แต่อยากให้โปรดให้เขาอยู่นิ่งๆ
ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าทำร้ายคนไข้นะฮะแต่จริงๆเป็น
ที่จะกระตุ้นให้คนไข้ตื่นตัวเพื่อให้ความร่วมมือ
ทาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
เจ้าหน้าที่คนนั้นก็พยายามจะกดให้อยู่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หรือว่าพยายามจะกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวให้ความร่วมมืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ซึ่งทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ยืนยันว่า
เหตุการณ์เนี่ยที่เจ้าหน้าที่กระทำกับคนไข้เนี่ยมันไม่ใช่รุนแรงเหมือนในคลิป
คือถ้าดูในแง่การปฏิบัติงานจริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบลักษณะ
เราเห็นภาพอย่างนี้อาจจะดูรุนแรง อะไรประมาณอย่างนี้นะ
แต่ว่าคนไข้ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยดีแล้วนะครับ
แต่เอาเป็นว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
จากนี้ไปจะเตรียมหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกนะครับ
เพราะพอมีภาพแบบนี้หลุดออกไปเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรและหน่วยงาน